กถูกใจถูกใจใครก็อยากชิม
กติกาการแข่งขันนักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มา
ชันกันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ
ตามเนื้อเพลงเพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน
ตามลำดับขั้นร้องถูกอยู่ต่อร้องผิดกลับบ้าน
และเงินทุนที่สะสมมาจะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
หากร้องผิดทั้งคู่แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลงรับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสอง
ในสามแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงและเพลงเก่งของคุณ

ทั้งสิ้นเป็นเงินสองล้านบาท นี่เราใจใหญ่ให้กันขนาดนี้แล้ว
มัวรอช้าอะไรรีบสมัคร กันเข้ามานะครับ ค่ะ

ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งทางไหนแล้วนะครับ
ทางนู้นก็ไม่ได้ทางนี้ก็มืดมนต์
รายการของเราครับยังคอยเป็นกำลังใจ
จากมุมน้ำเงินคุณกิ๊ก
พบกับนักสู้ผู้ท้าชิง
จากมุมแดงคุณแขก
วันนี้จะเป็นการแข่งขันกันในยกที่สอง
ทั้งสองคนจะจับมือกันไปสู้
เพื่อชิงเงินล้านได้หรือไม่
มาเอาใจช่วยกันครับ
ต้องเรียกว่าพี่แขกนะฮะใครจะไปเรียกลุงเริงไม่ได้
ต้องเรียกพี่แขกวันนี้มากับใครบ้างครับ
วันนี้ก็มากับศรีภรรยาครับ
จากภรรยาคุณป้าไทยครับคุณป้าไทย
และหลานสองคน แคน แล้วตอนนี้ น้องชายสุดที่รักของผมครับ คุณศักดิ์ครับ น้องกีตาร์น้องแคน และ ใครอีกคนนะ
คุณแม่แล้วก็ลูกสาวซึ่งตอนนี้อยู่ใน
ครับ อ๋อ รู้เลย ครั้งที่แล้วเราก็ต่างเห็นเชิงกันไปแล้ว

เราจะต้องดำเนินเกมไปยังไงใครร้องก่อนร้องหลัง
หนูก็บอกลุงเลยว่าลุงอยู่ด้วยกันนะ

ถึงลุงจะไม่มีบัตรสูงอายุแต่เขาก็จะพาไปเอาเงินล้าน

เดี๋ยวจะส่งให้กิ๊กเขาลงไปนั่งกับคุณแม่ก่อน
มีอะไรจะพูดทิ้งท้ายก่อนที่น้องจะลงไปไหมคะ

ฝนตกให้เก็บเสื้อผ้า
ถ้าอยู่กับคนไร้ค่าเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับพี่นะ
นี่ ต่อหน้าภรรยา
ต่อหน้าคุณแม่น้องเขา
ตอนแรกหนูก็ว่าจะไม่มีแฟนใหม่แล้วแหละ
แต่หนูว่าตอนนี้คนแก่ก็น่าสนใจดีนะ
ถ้าฝนตกให้เก็บผ้าถ้าเจอคนไร้ค่า

หันไปดูทางนู้นอีกที
แล้วพี่จะโดนฟันหน้าไหมคะ

ไม่โกรธค่ะ ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธนะคะไม่โกรธแต่กัดฟัน
เดี๋ยวส่งน้องกิ๊กไปนั่งกับคุณแม่ก่อน
เพราะว่าดูท่าแล้วลุงแขกเนี่ยจะใช้กิ๊กเป็นสะพาน

เพราะสายตาชำเลืองไปทางนู้นตลอดนะคะ

จากมุมแดงคุณแขก

ลุงชื่อ นายพรชัย

ตอนนี้มีอาชีพเป็นพนักงาน

ปากช่องนานา มีหน้าที่

ลุงพรชัยนักสู้ชีวิต

ที่ต้องคลุกคลีอยู่กับคนเจ็บ
คนป่วยและคนตาย
มากกว่าสิบเก้าปี

ที่ต้องใช้รถเข็นนั่ง

เก็บรักษาศพผู้เสียชีวิตในภายในโรงพยาบาลตึกหญิงตึกชายที่มารักษาตัวแล้วเสียชีวิตภายในโรงพยาบาล
จุดเริ่มต้นของการทำงานที่ลุงพรชัยต้องรับผิดชอบอย่างทุกวันนี้มันไม่ง่ายเลย
สำหรับคนขี้กลัวอย่างลุงพรชัยเขาต้องอาศัยความพยายามอย่างมากมายกว่าจะผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้
ก็เลยอยากมาทำรถแห่เห็นเขามีรถแห่เข็นกัน
เราพยายามดิ้นรนที่อยากจะทำอยากจะมีให้ได้
อยากรู้เรื่องอาชีพลุงทำงานอะไรนะคะ
ตอนนี้เป็นพนักงานอยู่โรงพยาบาลปากช่องนานาครับ ค่ะ

คือก็มีหน้าที่เก็บศพรับศพทำความสะอาดศพตกแต่งศพ

รถแห่เข็น ครับผม ที่เห็นในภาพชีวิตนะฮะ อันนั้น

พลังคนเขียนลงปุ๊บก็พากันลากอ้อมโบสถ์
ราคาที่ลงทุนไปเท่าไหร่คะ
ตีจริงก็หกหมื่นนี้ไม่อยู่เลยครับ

แล้วคันเล็กเนี่ยมันพอพอใช้งานไหมฮะ

รถแห่ใหญ่ตู้เบสตู้นั้นมาแล้ว

ผม กำลังเขาเยอะกว่าครับ

เอาเงินหกหมื่นมาจากไหนหกหมื่นไม่ใช่เงินน้อยนะคะ
ก็หากู้ ครับก็อยากจะทำก็เลยไปหาหายืม กู้เหรอ
ก็มีท่านผู้ใจดีให้ยืม ครับตอนนี้ก็จ่ายแล้ว ยังครับ ก็ทยอยให้ท่าน ให้กู้ หมดแล้ว อ๋อ
หกหมื่นนี้ก็ใช้ไปแล้วประมาณสองสามหมื่นแล้วครับ
โอ้ครึ่งหนึ่งแล้วเก่งนะ นะก็ได้เป็นของมาเป็นสมบัติมานะ รถแห่ในฝันที่ลุงอยากจะได้มันเป็นหน้าตาแบบไหนราคาเท่าไหร่ที่ต้องลงทุน
ผมก็อยากได้ตู้ซับเบสใหญ่แบบเขา กี่นิ้วดีฮะกี่นิ้ว
สิบแปดนิ้ว ครับเอาหน้าแล้วหกหลังหก สิบแปดนิ้ว ต้องใช้ตังค์อีกเท่าไหร่ครับ
พูดหลักแสนไว้ก่อนละครับ ครับ อืมหลักแสนทีเนี้ยถามหน่อยลุงก็ทำงานอยู่โรงพยาบาลดีๆแล้วมันเป็นความฝันอะไรทำไมถึงต้องขนาดไปกู้เงินมาทำรถแห่
ก็ใจรักครับใจรักจริงๆที่อยากจะร้องเพลงเห็นบางทีทุกทีไปไปเขาให้ไปร้องเพลงของวงเขาแหละ ก็ร้องเอ๊ะมันก็น่าจะลงทุนนะมันก็ไม่นั่นได้ก็พอได้เงินพอ จุนเจือเพราะมันไม่เสียเทศกาลปีนึงเขาก็ได้ผมก็ได้แล้วไง ค่ะ ค่ะ
เครื่องมันก็ไม่ได้เน่าอะไร แล้วได้จริงอย่างที่เราคิดไหมคะ? ครับก็เลยออกมาทำ

แต่ทีนี้การลงทุนเรามีชีวิตคู่คิดคนเดียวไม่ได้แน่โดยเฉพาะการที่ต้องเป็นหนี้

ตอนที่จะไปกู้ยืมเงินได้ปรึกษาภรรยาไหมว่าฉันมีความฝันแบบนี้ฉันต้องการไปกู้เงินเท่านี้

ปรึกษาว่าคือ มันทำไงแล้วพ่อพ่ออยากจะทำก็ทำเพราะใจรักแล้ว

ถามหน่อยถามป้าไทยตอนที่สามีมาบอกจะต้องไปกู้เงินเอามาทำรถแห่เพราะเป็นความฝันที่เขาอยากจะทำป้ารู้สึกไง
ก็คิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกษียณมาแล้วจะได้จะใช้รถแห่ตรงนี้เอาไว้เลี้ยงตัวเอง ก็เลยก็เลยให้ไปกู้มาค่ะ อ๋อ ค่ะ ไปกู้มาทั้งหมดเท่า

คะ ทั้งหมดกู้มาหกหมื่นนะคะ หกหมื่นที่เป็นรถเข็นแห่เข็นเนี่ยนะครับ ครับ นะฮะก็ถือว่าก็ยังได้เป็นของมานะ ได้เป็นสมบัติมาได้เป็นอะไรมาวันหนึ่งเราก็สามารถที่จะให้เขาเช่าได้เอาไปเช่างานได้อะไรได้ เอาเอามาลงทุนนะคะ เนาะ
แต่ว่าความฝ่ายฝันคืออยากได้เป็นรถเลย รถมีแล้ว รถกระบะมีแล้วนี่ต้องการเครื่องมาเสริมทับ ครับ รถมีแล้วครับครับ
คุณลุงมาวันนี้ไม่เมารถแล้วแต่ดูซึมไหวไหมคะเนี่ย

ยาสองเม็ดกำลังเหลืออยู่ครึ่งเม็ดครับตอนนี้กำลังจะหมดฤทธิ์ครับ

วันนี้ไหนน้องมานั่งดูแล้วต้องทำให้ได้นะคะในยกที่สองนี้นะคะกับเงินมูลค่าสองหมื่นบาทนะ

วันนี้เรามาเริ่มกันที่ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
อินโทร ยกที่สองของพี่แขก มาได้เลยครับ
ดนตรียิ่งใหญ่มาก พี่แขกเพลงอะไรคะ

มันเยอะแล้วเสียงสูงด้วย

เสียงสูงไม่เป็นไรร้องไม่ถึงไม่เป็นไร
เอาเนื้อให้ถูกต้องลุงแขกถ้าร้องได้ถูกต้องนะได้ตังค์แหละ
ตัดสินใจให้ดีนะครับคิดให้ดีนะครับคุณแขกเรามีตัวช่วยให้นะครับ
แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านของคุณแขกแล้วก็คุณกิ๊กนะครับ
ในยกที่สองนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ลุงอยู่นาน ครับผมขอให้โชคดี

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้

สมเด็จพระเจ้าตากสิน
ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
เบอร์กล้องเกรียงไกร
วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา
พระสกนิกรทั่วลา
ต่างก็มาขอพร

ยังมีลูกหนีคนหนึ่ง
เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง
หวังพึ่งจึงมาวาวอน
แฟนลูกนี่หาย
อยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร
ตามหาทั่วตรอกซอกซอน
จากที่นอนไม่หวน

น้องไปอยู่ไหน
รู้ไหมใจพี่จะขาด
นั่งรถอุบลโคราช
ประกาศหวังพบน้องนาง
ขอนแก่นอุดร
เมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา
ถามข่าวพี่ปานาอา
บอกไม่มาแล้วตั้งนาน
ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น
หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน
ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
เจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน
ห้องนอนคือสุสานเรือนตา

ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น
หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน
ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน
เจ็ดวันหากไม่กลับบ้าน

ใหญ่อลังการงานสร้างจริงนะ
สำหรับเพลงนี้ คุณแขกนะเป็นคน เท่มากอะ
ที่มีเสียงที่ทุ้มนุ่มแล้วก็เป็นคนที่ควบคุมการออกเสียงได้ดีมากเลยนะฮะ

เสียงทุ้มมากชอบจังเลยอะ

ลุงแขกร้องจบแล้วนะ
เดี๋ยวจะให้คุณกิ๊กเขาขึ้นมาร้องมั่ง
นะเพราะลุงก็ใช้เวลานานนะเนี่ยปวดขา
ครับ อ่ามาพบกับน้องกิ๊กนะครับเชิญครับ
โอ้โห วอนพ่อตากศิลป์จากคุณแขกได้รับเสียงปรบมือเกลียวกราว
ส่วนเนื้อร้องจะถูกต้องหรือไม่
ขอพักไว้ก่อนช่วงหน้าเรามาฟังเสียงของคุณกิ๊กกันครับ
อดใจรอสักครู่เดียว
ร้องได้ให้ล้าน
น้ำเงินคุณกิ๊กนักสู้หนึ่งสมัย
กิ๊กคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่โดนสามีทอดทิ้ง
ตั้งแต่ลูกน้อยยังอยู่ในท้อง
ทำให้เธอต้องดิ้นรนทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกน้อยและแม่ของเธออยู่รอด

มีแม่มีหนูแล้วก็มีลูกสาวค่ะ
เมื่อก่อนทำงานเป็นลูกค้าสัมพันธ์ค่ะพี่อยู่ที่บริษัทขายรถ
เสาร์อาทิตย์หนูก็รับจ๊อปร้องเพลงบ้างจนหนูท้องได้หกเดือนน่ะท้องมันก็เริ่มออก
แล้วก็แบบเริ่มมีคนเห็นเริ่มมีคนจับได้ หนูก็ต้องหยุดร้อง
วันที่หนูคลอดลูกหนูต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนพันห้าค่ะ
เงินพันห้าหนูก็ไม่มีอะพี่หนูก็เลยต้องไปยืมคนอื่นเพื่อที่จะพาลูกออกจากโรงพยาบาล
แม้จะต้องอุ้มท้องเพียงลำพังและยังต้องประสบปัญหากับการไม่มีเงิน
แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ
พอคลอดลูกแล้วหนูว่าเลี้ยงลูกอยู่ได้แค่ยี่สิบวันเอง
ก็เลยทักไปหาพี่รุ่นพี่อะค่ะว่าเออมีงานให้หนูทำไหม
เขาก็เลยบอกว่าพอดีเลยมีงานเข้ามาพอดีเดี๋ยวไปชงเหล้าไป entertain กับพี่นะ
งาน entertain อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เคยทำเลย
แต่คือตอนนั้นงานร้องเพลงมันก็ยังไม่มี
ขายของมันก็ขายได้แค่อาทิตย์ละ สามสี่ วัน

ตอนนั้นหนูไปเพราะหนูอยากได้เงินอย่างเดียวเลย
ก่อนออกไปหนูแบบว่ากอดลูกหอมลูกแล้วหนูก็ร้องไห้
อารมณ์ตอนนั้นคือเราแค่อยากได้เงินมาแบบมาไว้ซื้อกับข้าวซื้อนม
หนูอยากได้เงินรางวัลเอา ไว้เลี้ยงแม่เลี้ยงลูกหนูนี่แหละค่ะ
เอาไว้เป็นทุนการศึกษาเผื่อว่าวันหนึ่งหนูเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย
แล้วเขาจะได้ไม่ลำบาก
เห็นในภาพวิทยาต่างเรื่องราวชีวิตก็คือเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวโดยที่แบบตั้งแต่เริ่มท้องเลย
พี่เป๊กต้องขออนุญาตถามคุณกิ๊กนะคะเกี่ยวกับ พ่อของเด็กว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมชีวิตรักของเรามันถึงไม่มีความต่อเนื่องอะมันเกิดอะไรขึ้นที่รัก
คือหนูก็ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะว่าตอนแรกที่กลับมาคบกันอะคือจริงๆแล้วหนูเคยคบกันมาก่อน แล้วก็เลิกกันไปแล้วคือหลังจากที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้ก็คือเป็นเพื่อนกันมาตลอด อะ ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็มีโอกาสได้กลับมาคบกันอีกแต่พอเรากลับมาคบกันรอบเนี้ยมันเหมือนต่างคนต่างโตแล้วก็เพิ่งกลับมาคบกันได้ไม่นานแค่สองเดือน ก็ดันพลาดอืม

ใช่ค่ะเขาก็เหมือนแบบว่าแบบเออให้โอกาสได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

พอเราบอกว่าเราท้องเนี่ยเราบอกกับแฟนเรา

เขาบอกว่ามึงแน่ใจแล้วเหรอ

หนูก็ไม่รู้ว่าเขาพูดแบบนี้เขาหมายความว่าอะไรอะค่ะ

แม่เขาบอกว่าแน่ใจแล้วเหรอ?

แล้วเราตอบแฟนเราว่าไง ก็เลยบอกว่า

แม่แล้วแม่จะเอายังไงจะไปคุยให้ไหม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ตอนแรกเขาก็บอกว่า ค่ะ

มันเป็นช่วงเทศกาลกินเจค่ะ

พอเขาขายของเขาต้องขายช่วงนี้
แล้วคือห่างกันไปไม่ได้คุย
เพราะว่าช่วงเทศกาลเขา ยุ่งมาก

ไม่มาก็รอหลังจากเทศกาลไป

กิ๊กเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะเพราะว่าขนาด
แค่บอกว่าให้มาผูกข้อไม้ข้อมือเขายังไม่มาเลย

แบบว่าแล้วมึงเป็นผู้หญิงมึงพลาดแล้วแล้วก็

ก็คือบอกว่าว่างไหมออกมาคุยกันหน่อย
แล้วหนูบอกว่าเนี่ยแม่ไม่โอเคแล้วนะต้องแต่งแล้วเดี๋ยวจะบอกพ่อกับแม่ให้ละกัน
ว่าเออสรุปยังไงแต่พอหลังจากเจอกันวันนั้น
คือเขาก็หายไปเลยทีเนี้ย นี่ผ่านมาทั้งหมดใช้เวลาเท่าไหร่แล้ว
เดินทางในการเดินทางจากสองเดือนนั้น ตอนแรกอะพอสองเดือนใช่ไหม
แล้วทีนี้พอหนูท้องเนี่ยหนูก็รอเขารอจนท้องหนูสี่เดือนแล้ว
หนูยังไม่ได้ฝากท้องเพราะว่าหนูรอให้เขาพาไปฝาก

คนที่เป็นพ่อแม่ ต้องมีคนเซ็นว่าใครเป็นพ่อ ใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วหนูก็รอเขาจนรอไม่ไหวเพราะว่าแม่บอกว่าสี่เดือนแล้วมันต้องฝากท้องแล้วนะ เป็นแม่
กิ๊กหนูก็เลยบอกแม่ว่าโอเคแม่หนูไม่รอแล้ว รู้สึกยังไงณตอนเนี้ย
ที่เราประสบเหตุอย่างนี้เรารักกับผู้ชายคนนึงแล้วอยู่ดีเราท้อง
แล้วเขากลับไม่แสดงความรับผิดชอบใดเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งวัยยี่สิบกว่าแล้ว
ถ้าพ่อแม่เขาไม่ยินดีที่จะรับผิดชอบตัวเองก็ควรมีจิตสำนึก
ถ้าเขาดูอยู่อยากบอกอะไรเขาคะคุณกิ๊ก ก็อยากบอกค่ะว่าเมื่อก่อนยอมรับว่าเคยโกรธ
แต่ตอนนี้ก็ไม่โกรธแล้วค่ะแล้วก็พร้อมที่จะให้อภัย
แต่ว่าต้องให้อภัยในที่นี้หมายถึงว่าให้อภัยให้กลับมาเป็นพ่อแต่ไม่ได้ให้กลับมาเป็นแฟนค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนาะ อะไรก็คงจะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ
เราก็ต้องเดินหน้าต่อสู้ชีวิตกันต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้วเราเองก็คือต้องฝ่าฟันกับคุณแม่เรา
เพื่อดูแลลูกเราบนเวทีร้องได้ให้ล้านตรงนี้
ใช่ครับตอนนี้มาถึงยกที่สองนะครับของคุณกิ๊ก
เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาทอินโทรยกที่สองของกิ๊กมาเลยครับ

แผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายและในยกที่สองนี้
กิ๊กครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ได้ใช้กันเสียทีนะครับตัวช่วยของเรานะครับ
วันนี้สถานการณ์บีบบังคับให้กิ๊กต้องใช้แล้วนะครับ
ตัวช่วยของเรามีทั้งหมดสามแผ่นป้ายนะครับ
บอกหมายเลขมาได้เลยนะครับว่าต้องการเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สาม

เอาละครับมาดูกันนะครับการตัดสินใจ
ใช้ตัวช่วยเป็นครั้งแรกนะครับของผู้แข่งขันของเรา

แผ่นที่สามนะครับก็คือ

เพลงเก่งเก่งของคุณครับ

เพลงเก่งก็ต้องร้องให้ถูกต้องทั้งหมดนะครับ

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง มาครับ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวยลูกต้องทำให้ได้เคยบอกแม่ไว้
จำได้ เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ ห่อฝันเปื้อนน้ำตาเออเข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้
งานแลกรายได้ที่ใจ สอหาไม่ตรงที่เรียนมา

รอเธอไม่ไหว
เช่าห้องซ้อมสุขนอน
เพื่อลดทอนรายจ่าย
จะเก็บเงินพันสักใบ
ต้องใช้เวลาหลายเดือน
หลังคาเรือนรูรั่
ข้างหัวเตียงแม่
จักรยาน
อีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน
น้องอ้อนวอนขอ
อยากมีเสื้อใหม่เหมือนเพื่อน
ภาพหวังข้างใจย้ำเตือน
ฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือน
ใจฝันสายเลือดความมุ่งมัน
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว
แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอ
ส่งคืน
เขียนคำห้ามท้อไว้เตือน
ใจฝันสายเลือดความมุ่งมัน
จากแม่นั้นยังมีมากพอ
ลูกแม่ยังสู้ไหว
แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ
ลูกขอทยอยส่งคื

ประเด็นคือภาษีน่าจะเยอะกว่าด้วยเพราะเป็นเพลงเก่ง
ในความที่น่าจะถูกเนี่ยก็มีความหวาดเสียวไปทาง
คุณลุงแขกมากกว่าเพราะว่าคุณลุงแขกไม่ใช่เพลงเก่ง
งัดเพลงเก่งออกมาใช้กันเลยทีเดียวสำหรับคุณกิ๊ก
แม้จะเสียตัวช่วยไปหนึ่งแต่ก็มีโอกาสสูงทีเดียวที่จะผ่านเพลงนี้
ช่วงหน้ามาฟังผลกันครับห้ามพลาดเด็ดขาด
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้
ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะรอดทั้งคู่หรือเปล่าในรอบนี้
ครับแต่เพลงที่คุณแขกร้องก็เป็นเพลงที่เคยไปร้องโชว์นะ
นะแล้วก็ร้องได้ดีด้วยนะครับถ้าผ่านไปได้ทั้งคู่นะครับ
ถูกต้องหมดก็จะผ่านยกที่สองไปด้วยกันนะครับ
สะสมเงินทุนร่วมกันไปสองหมื่นบาทนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องกิ๊กและพี่แขกของเรานี่นะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
หนูกลัวว่าถ้าวันหนึ่งหนูเป็นอะไรไปเนี่ยแม่กับลูกจะลำบาก
ก็เลยอยากได้เงินอันนี้เอาไว้สำรองไว้ให้ลูกเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ให้แม่ค่ะ
ความฝันตั้งแต่เด็กนะแต่ก่อนชอบร้องเพลง
อยากจะเป็นเจ้าของวงดนตรีอยากได้ไปทำทุนนี่แหละครับอยากได้รถแห่
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องกิ๊กและพี่แขกนะครับร้อง
ร้องได้ครับ
ร้องได้ทั้งคู่นะคะในยกนี้นะคะสะสมเงินทุนร่วมกันค่ะสองหมื่นบาท
รอบนี้เดี๋ยวจะให้ลุงแขกร้องก่อนเป็นคนแรก เชิญคุณกิ๊กกลับไปนั่งที่ค่ะ ครับ

นอนหลับหมดฤทธิ์ยัง พร้อมที่จะคึกคักเลยนะมา หมดแล้วครับ
เรามาเริ่มกันต่อที่ยกที่สามกันเลยนะครับยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่า สามหมื่น บาทนะครับอิน
ยกที่สาม ของพี่แขก มาเลยครับ
แบบคลาสสิกมากเลยรู้เลยว่าเป็นเพลงเก่า

มันติดปากอยู่นะในเพลงนี้
พ่อพ่อพรพิรมพ่อพรพิรม

น้ำน้ำตาลาไซ

น้ำตาลาไซของคุณพรพิรม

ชื่อเพลงได้นักร้องได้แล้วเนื้อล่ะครับ
ร้องเคยร้องกับพ่อเพลงนี้

วันนี้จะต้องร้องคนเดียวนะครับคุณแขก

การชิงล้านของคุณแขกแล้วก็น้องกิ๊กนะครับ

พี่แขกครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำบุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง
ทั่วถิ่นพนาตามหาหมดทางเจ้าทิ้งสัญญาหรือนางพี่อ้างว้างอารมณ์
นางไม้แม่เอ๋ยยายเฉยให้ช้ำวิญญา นวลน้องไม่มา ยิ่งพาอุราระบม
หรือเจ้า เขาไพรบังไว้ซ่อนชมข้าขอจอมไพรพระนมยอมสิ้นลมบวงสวงจอมไพร
เทพารักษ์ ร่มใสสาขา อุ้มสมพระนางน้องมา ให้ข้าเถิดนา พระไสย
มีน้ำตาข้าหลั่งลินจากใจ ขอหลังไว้ล้างเท้าเทวดา
ขอหนุนตักนางจนสางอรุโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสงแด่ปวงเทวา
คอยเจ้าแม้เงาไม่เห็นเจ้ามาพี่นี้มีเพียงน้ำตาลินหลังลารากไม้ใส

ที่นี้มีเพียงน้ำตาลินหลังลารากไม้ไสงาม
อันนี้ที่เป็น จังหวะยกอะไรไปนี่มันเป็นจังหวะของเพลงเหรอฮะ

ครับมันจะตะคุบเอาคำนั้นมาต้องไปตะคุบเอาคำใหม่

ทั้งสองฝั่งนี้แบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับพี่แขก
สร้างความกดดันให้กับทั้งห้องส่งเลยนะครับ

กติกาของเรานะครับในคราวหน้านะครับ
ลุ้นกันต่อนะครับว่าคุณแขกแล้วก็น้องกิ๊ก
จะผ่านยกที่สามนี้ไปด้วยกันหรือไม่นะครับ
หรือว่าจะไปได้เพียงคนเดียวหรือจะไปทั้งหมด
หรือจะไปไม่ได้เลย

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
วันเสาร์และวันอาทิตย์ทั้งสองวันเวลาเดียวกันครับ
สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วครับ
คุณค่ะ ไม่ว่าผู้ใดก็ตามที่ได้ครอบครองหัวใจที่มีความสุข
บุคคลผู้นั้นเป็นบุคคลที่แสนโชคดีค่ะ
ดูกันต่อกับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
รายการนี้รับรองว่าดูแล้วมีความสุขมากค่ะ
ครับแล้วก็กลับมาพบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่ใน
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านในคราวหน้านะครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ คอยเจ้าแม่เงาไม่เห็นเจ้ามาพี่นี้ มี เพียง น้ำตา ที่หลั่ง ลา รากไม้ ไปงาม สร้าง ความ หวาดเสียว ให้กับพิธีกรและ แฟนคลับซะแล้วครับคุณแขกเจ้าตัวถึงกับไม่ แน่ใจว่าร้องเนื้อทันหรือไม่เส้นทางชิงล้านของคุณแขกจะยุติลงแค่นี้หรือไม่มาลุ้นกันในครั้งหน้าครับ

สะดุดนั่นลุงก็ คือมั่นใจในตัวเองอยู่
คือตั้งสติได้คือว่ามันต้องเป็นคำนี้แหละ

ตอนแรกตอนหนูเห็นลุงหนูก็คิดอยู่ว่า

ไปทำงานนั่งดริ้งมันก็มีช่วงเวลาที่แบบ

กลับมาวันนั้นไม่ได้ตังค์กลับบ้านคือน้องอดนมแน่

ลูกค้ามากันสี่คน

หนูเดินออกจากห้องคนเดียวอะ โยนทิ้งความทุกข์

รับการแจ้งเตือนก่อนใคร ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน